คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะมีคุณกันจอมพลังนะคะ
พาผู้หญิงคนนึงซึ่งเป็นยายนะคะไปแจ้งความจับพ่อเลี้ยง
บอกว่าไปขังหลานสาวของเธออายุสองขวบในเครื่องซักผ้า
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเด็กสองขวบจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
เนี่ยค่ะกันจอมพลังไปกับยายของเด็กหญิงคนนี้นะคะ
ยายอายุสี่สิบเอ็ดปีบอกว่าเด็กหญิงอายุสองขวบ
ถูกทำร้ายร่างกายก็มาแจ้งความที่สอนอท่าข้าม
ก็มีการสอบปากคำร่วมกับทางเจ้าหน้าที่พมด้วย
ยายยืนยันบอกว่าสงสัยลูกสาวกับพ่อเลี้ยงลูกสาวตัวเองกับพ่อเลี้ยง
เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวรักผู้ชายคนนี้มากจนไม่สนใจลูกเลย
แล้วก็ปล่อยให้พ่อเลี้ยงเนี่ยจับลูกขังในเครื่องซักผ้าโพสต์ลงโซเชียลด้วย
ที่เริ่มสงสัยเพราะว่าเห็นร่องรอยบาดแผลเขียวชัวหลาน
พอถามลูกลูกก็อ้างว่าแผลเนี่ยมาจากคุณครู
พอไปถามครูครูยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กอย่างแน่นอน
นะคะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยช่วงวันหยุดลูกสาวก็มักจะพาหลานมาเจอ
แต่หลังไม่พามา
เพราะฉะนั้นขอยืนยันเอาผิดกับคนที่ทำร้ายหลานเพราะว่าเธอสงสารหลานมากค่ะ เห็นทั้งหมดมาแล้วกี่ครั้ง ตรง ตรงไหนบ้าง มันสามครั้งแล้วอะ เรามาเอะใจตอนไหนว่าเป็นอืม คือบางทีมาบางทีก็ ตรงนี้เขียวมั่ง เออหน้ามั่ง หัวเขียวหัว เรามาเอะใจตอนไหนว่าเป็นพ่อ
คือไอ้นี่อะ เครื่องซักผ้าอะไรประมาณเนี้ย
คุณยายเองเห็นเอาเครื่องใส่เครื่องซักผ้าอย่างนั้นตกใจไหม
มันมันคือยังไงคะในเหตุการณ์นั้น

เขาก็บอกว่าเขาเล่นเล่นกัน
ลูกเรารักเขามากไหมจนยอมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้กับหลานเรา

เหมือนตามข่าวอื่นที่ออกมาวันนี้มาเจอกับตัวเองแม่

สงสารหลาน เนี่ย
วันนี้ยายก็เลยมากับคุณกันจอมพลังนะคะไปแจ้งความ
คือเรื่องนี้ค่ะพอไปคุยกับครูที่อยู่ที่เนอร์เซอรี่นะคะ
ครูบอกว่าเขาเห็นเด็กมีรอยแผลตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอแล้ว
มีรอยแผลแต่ว่าเขาไม่ได้เอกใจ
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเด็กลงมาจากรถแท็กซี่
ก็มีแผลตามตัวเต็มไปหมดเลย
ถามผู้ชายคนที่มาส่งก็บอกว่าเด็กดื้อมาก
ซึ่งครูบอกว่าเด็กเนี่ยคือเขาเคยเห็นว่าเด็กเนี่ยเหมือนกับ
มีพฤติกรรมที่แบบกลัวผู้ชายคนที่ขับแท็กซี่มารับมาส่ง
ลักษณะแบบไม่อยากกลับบ้านด้วย
พยายามเอื้อมมือขอให้ช่วย
แต่ครูไม่รู้เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
เขาบอกไม่ไปเขาพูดไม่ค่อยเก่งอะค่ะ

ใช่ครูก็สงสัยอยู่ว่าทำไมน้องเขากลัวมากขนาดนั้น
จริงผู้ปกครองมาส่วนมากเด็กเขาจะอยากออกใช่ไหมคะ
แต่เจอลักษณะน้องคนนี้คือเขากลัว

เขาก็ร้องเขาก็เอื้อมมือหาครู

แต่ครูก็ไม่ยังไม่รู้เรื่องไง ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เกาหัวก่อนเลย ถ้าทุ ค่ะ